คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะฮะ
เด็กชายสิบขวบมักจะมาเล่นน้ำที่หนองละลอก
หนองทะลอกที่จังหวัดบุรีรำอยู่บ่อย

แต่ทีนี้เมื่อวานพอไปเล่นน้ำนะ
และเท้าไปเหยียบโดนอะไรสักอย่าง

แต่สิ่งที่แม่ของน้องเป็นห่วงคืออะไรรู้ไหมคุณ

แม่บอกว่าน้องไปเหยียบเสียนพ่อแก่ไม่รู้จะโดนอะไรหรือเปล่า

คุณผู้ชมเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นนะ
เพราะคุณแม่ตอนนี้เป็นห่วงน้องมากเลย
เพราะน้องไปเหยียบเสียนพ่อแก่เขาให้นะครับ
จุดเกิดเหตุคืออ่างเก็บน้ำหนองทะลอก
ที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับ
กู้ภัยตำรวจของบุรีรำเนี่ย
ก็ต้องมาตรวจสอบจุดเกิดเหตุกันเลยคุณ
พบเสียรพ่อแก่ฤษีเสียบไว้อยู่บนต้นไม้
สภาพเสียนของพ่อแก่ยังสมบูรณ์เลยนะ
ไม่มีใครกล้าเคลื่อนย้ายออกไปไหนนะ
โดยน้องนาวาหรือว่าเด็กชายยศพัฒน์อายุสิบขวบ
ผู้เป็นคนที่เอาเท้าเล่นน้ำอยู่หน้าเท้า
เหยียบเสียนพ่อแก่ก็เล่าให้ฟังบอกว่า
คือผมจะมาเล่นน้ำที่นี่อยู่กับคุณตาบ่อย
แต่ครั้งล่าสุดมาเล่นน้ำติดต่อกันสองวัน
วันแรกก็ว่ายน้ำปกติไม่เจออะไรครับ
แต่วันที่สองซึ่งคุณแม่มาด้วยแล้วคุณแม่อยู่บนฝั่ง
น้องนาวาลงไปเล่นน้ำแล้วก็มีเพื่อนเด็กลงไปเล่นน้ำด้วยนะครับ
ซึ่งน้ำมันไม่ลึกมากนะครับระดับประมาณเอวเด็กนะคุณ
แต่เท้าเนี่ยเหมือนเหยียบอะไรไปโดนบางอย่างนะครับ
ปรากฏว่าหยิบขึ้นมาดูอ้าวแม่นี่อะไรครับ
ถามแม่ว่าแม่นี่อะไรครับแม่เห็นแล้วตกใจเลย
แม่บอกโอ๊ยลูกเอาขึ้นมาบนนี้แล้วก็วางไว้เลยนะฮะ
แล้วแม่ก็อธิบายให้ฟังนะครับ
แต่ทีนี้ฮะตอนแรกน้องนาวาบอกผมก็กลัวมากเลยนะ
อะไรคือเสียงพ่อแก่อะไรคือพ่อแก่ครับอะไรคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
แม่ก็อธิบายให้ฟังแล้วก็ตอนนี้เข้าใจแล้วไม่กลัวแล้วนะครับ
ส่วนผู้เป็นแม่เนี่ยตอนนี้กลัวคุณกังวลใจนะฮะ
แม่ของน้องนาวาคือคุณแม่วันนิสาเนี่ยนะฮะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าแม่อยู่คนละอำเภอไม่ค่อยได้มาหาลูกชายนะครับ
ส่วนใหญ่ที่ลูกชายจะมาเล่นน้ำตรงนี้จะมาเล่นกับตา
แต่เมื่อวานแม่ก็เป็นห่วงลูกก็เลยมาเฝ้าลูกชายเล่นน้ำ
พอเห็นลูกหยิบเสียรพ่อแก่ฤษีขึ้นมาจากน้ำ

เพราะว่าเป็นเสียงที่เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ไงคุณ
แล้วก็คาดว่าคนเรียนคาถาอาคมหรือว่ามีวิชาบางอย่าง
แต่ไม่สามารถที่จะดูแลพ่อแก่ได้หรือว่าครอบครองเสียรพ่อแก่ฤษีเอาไว้ได้
นำมาทิ้งไว้ในน้ำหรือเปล่านะครับ
ตอนแรกคุณตาของเด็กจะเอากลับบ้านด้วย
แต่แม่บอกพ่ออย่าเอากลับบ้านเลย
กลัวกลัวอาถรรพ์นะฮะไม่สบายใจเลย
เอาเสียบไว้ตรงไม้ตรงนี้ก่อนแหละฮะ
ตกใจค่ะเพราะว่าของแบบนี้มัน

เพราะว่าหนูเคยครอบครูตอนทำใบสี
ทีนี้ก็เลยว่าเอ้าแล้วของแบบนี้มาอยู่ในน้ำมัน

หรือถ้าเกิดว่ามีใครจะเอามาทิ้ง

เพราะว่าเขาอาจจะแบบเอาไป
เหมือนเขาเรียกว่าบูชาไปแล้วเราทำอะไรรัก

ทีนี้ก็อีกแง่คิดนึงว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้ว

กลัวแบบว่าของมาตกอยู่ที่คนเจอหรือเปล่า
ทางด้านของพระปฐมอาภากโร
พระของวัดบ้านข้อควายที่อยู่กับใกล้กับอ่างเก็บน้ำตรงนี้
ก็เปิดเผยบอกว่าคนหนึ่งน่าจะเอาเสียรพ่อแก่
ที่มีครูชั้นสูงไปทิ้งในน้ำเพราะบูชาแล้วเกิดอาเภษหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ก็อยากให้ผู้ที่มีวิชาความรู้มาทำพิธีเชิญไปไว้สารไหนก็ได้

นอกจากนี้นะฮะบริเวณริมอ่างยังพบกระดูกคุณ

และตะปูเนี่ยปะปนอยู่ด้วย นี่ฮะ
และมีเศษผ้าขาวลักษณะเหมือนการใช้ผ้าขาวห่อกระดูกแล้วก็ตะปูเนี่ย
มาทิ้งหรือถ่วงน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้
แต่ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวอะไรกับเสียงพ่อแก่ฤษีที่จมอยู่ใต้น้ำหรือเปล่า
ต้องพิสูจน์เหมือนกันนะว่าจริงเป็นกระดูกมนุษย์หรือเปล่า
แต่ชาวบ้านบอกโหนี่กระดูกมนุษย์แน่นะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะฮะ